ช่วงนี้มาให้กำลังใจคุณตูนกันต่อนะฮะ

วิ่งกันตั้งแต่ใต้มาถึงกำแพงเพชรและตอนนี้นะครับ
ตอนนี้คุณตูนพร้อมคณะทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้า
ออกวิ่งเซตที่สามท่ามกลางวันนี้อากาศร้อนทีเดียวคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าถึงแม้จะร้อนนะครับแต่ว่ายังคงมีประชาชนไปรอต้อนรับ
กับคุณตูนแล้วก็ให้กำลังใจกันเนืองแน่นทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดวิ่งตามคณะของคุณตูนอยู่นะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
รายงานมาจากโรงเรียนบ้านโคกเลาะนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับผมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตูนบอดี้แลมต้องวิ่งด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
แต่ว่าก็วิ่งมาถึงจุดพักจุดที่สามจุดนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวนะครับเริ่มวิ่งในเซตที่สี่แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูการวิ่งเซตที่สามนะครับโดยการวิ่งเซตที่สามเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาทนะครับอำเภอคณุวรักษ์บุรีนะครับ
ถึงโรงเรียนบ้านโคกเลาะจังหวัดกำแพงเพชรด้วยระยะทางประมาณ สิบสี่จุดหก กิโลเมตร
วิ่งไปตามถนนพระหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับด้วยสภาพอากาศที่ถือว่าร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมาก
แต่ตูนบอดี้แลมนะครับและทีมงานเก้าคนละเก้ายังคงมุ่งมั่นวิ่งต่อเพื่อให้ถึงจุดพักเซตที่สามนะครับ
มาเยี่ยมให้กำลังใจตูนบอดี้แลมแต่ว่าตัวของโน้ตอุดมเต้พนิษฐ์เองนะครับ
ก็ไม่ได้ร่วมวิ่งเนื่องจากเจ้าตัวเจ็บหมอนรองกระดูกขาขวาทำให้ต้องนั่งรถภาคเฟซบุ๊กไลฟ์สดบรรยากาศตูนวิ่งนะครับ
แต่ก็มีบางช่วงได้ลงมาจากรถทักทายเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลที่คำพรนะครับ
ขณะที่บรรยากาศตลอดเส้นทางการวิ่งนะครับ
มีประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
และร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือเพื่อสิบเอ็ดโครงการทั่วประเทศอ่า
ช่วยเหลือเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
พร้อมกับตะโกนว่าให้พี่ตูนสู้แม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ
เช่นเดียวกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบุญส่งวิทยานุสรนะครับจังหวัดกำแพง
ที่ตั้งใจมายืนรอตูนบอดี้แลม
เพื่อโชว์ลีลาเต้นเชียร์ลีดเดอร์

ทำให้ตูนบอดี้แลมและก้อยรัชวิน
แฟนสาวออกอาการไม่ไหวนะครับ

สำหรับการวิ่งเซตที่สามวันนี้นะครับตูน
บอดี้แลมไม่มีอาการอ่อนล้าแต่อย่างใดสีหน้ายังคง
ยิ้มแย้มทักทายประชาชนที่ออกมาให้กำลังใจ
ตลอดเส้นทางนะครับแม้ว่าอากาศจะร้อนสูงถึงสามสิบ
หก องศาก็ตามและการวิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบล
สลกบาทนะครับถึงโรงเรียนบ้านโคกล้อด้วยระยะทาง
ประมาณสิบสี่จุดหกกิโลเมตรซึ่งหากรวมระยะทาง
วิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาตอนนี้ก็
พันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรแล้วครับและมียอด
บริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า

ครับยังเหลืออีกหนึ่งเซตนะครับที่ตูนจะวิ่งและ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับเพิ่งปล่อยตัวไปสดร้อน
นะครับก็ระยะทางอีกประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับก็จะ
ถึงปั๊มน้ำมันศรีนครคลองขุงครับซึ่งเป็นจุดพักจุด
สุดท้ายในวันนี้ครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐ
ทีวีรายงานสดจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ถึงแม้
จะร้อนจะวิ่งเหนื่อยแต่ผมว่าคุณตูนคุณก้อยหายเหนื่อย
นะค่ะคือเราไปอย่างนี้ก็คือสร้างรอยยิ้มประชาชน
ได้รอยยิ้มคุณตูนคุณก้อยเองก็ได้รอยยิ้มเหมือนกัน
ครับเมื่อกี้ยังมีแรงไปเต้นกับน้องอีกอะฮะ
โอ้โหสเต็ปนี้สุดยอดทีเดียว